มาร่วมงานก็มาร่วมขบวนแห่มังกรทันสมัยดี
ครับผมก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าศูนย์การค้าที่มีร้านอาหารมากมายเลยที่เอาสตรีทฟู้ดมารวมไว้ด้วย
นะครับผม ใจกลางเยาวราช
ใช่มาสะดวกด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ชอบขับรถ
ได้เลยนะฮะที่สถานีวัดมังกรครับผมมาลงปุ๊บถึงเลยนะฮะ
ครับ ก็อยากจะชวนเชิญชวนทุกๆคนมานะครับผม อะเชิญชวนหน่อย
ก็มาที่นี่แล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้เขาเรียกว่าเขาอาจจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเยาวราชเลยนะครับ

ว่าที่เจ้าสาวน่ะเขาได้ดอกไม้แล้วน่ะ
ก็นั่นแหละครับก็ตอบไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของปีใหม่แล้วกัน
เราเรานับเป็นอย่างนั้นดีกว่าครับผมก็ สาธุขอให้โชคดีโชคดี
อย่างอย่างนะตอนนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นไงบ้าง เราก็ลุ้นตามเขาไหม งาน
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ไงเพราะว่าอ่าเขาเลือกที่ที่ดีแล้วอยู่หน้าสุดก็
เหมือนมิวเล็งไว้อะ อ๋อไม่ เออ
ไม่ก็ก็นั่นแหละครับก็ถือว่า ดวง ดวงหล่นใส่
อ่า เราควรจะแต่งอะเนาะ

ว่าจังหวะในงานคนก็ลุ้นเราเหมือนกัน
ตอนที่แบบว่าเราได้ พิมพ์ได้ออกมาเหรอ

เขาคงเห็นว่าเราเราอยู่กันมาคบกันมานานไง

ทุกคนก็เลยบอกเออเชียร์ เออ

จริง ๆ นะครับผมก็เมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้น
แต่นี่แต่นี่มันคือแบบ part ที่สองแล้วด้วยใช่ไหมที่พิมพ์ได้

นั่นแหละครับก็ได้ได้หลายรอบก็ดอกที่สามก็ไม่เป็นไรนะ
เหรอ สี่มาก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็รอจังหวะนั้นอยู่เหมือนกัน

กดดันมาหลายปีแล้วแต่ก็มันก็ชินแล้วล่ะครับตอนเนี้ย

ก็ทำให้เราทำกันบ้านมากขึ้น อ่า ศึกษามากขึ้น คิดเยอะ มากขึ้นครับผม เหรอ เออเอ อ
ว่าจะแบบงานแต่งยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเริ่มคิดแล้ว
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้
อย่าให้ผมพูดเลยอย่าให้ผม พูดเลย เดี๋ยว มันจะ มันจะเออกระเลิกไปยังไงอะทำไมอะ

พอยิ่งเห็นแบบเพื่อนๆแต่งแบบบรรยากาศงานเพื่อนๆมันร่วมอะไรเงี้ยเรา

จริงก็จริง ๆ ก็อยากครับผมก็

ความพร้อมทุกด้านเราก็อยากจะวางแผนอนาคตไว้ให้ดี
แล้วค่อย ปึ้งทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับผม
ตอนนี้ก็เราก็พยายามทำงานหาเงิน เก็บเงินอยู่ครับผมเออ เออ

อืม ยังไม่ทราบยังไม่ทราบ สี่ สอง
ยังไม่ทราบครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าที่คิดไว้แล้วนี่คือมันจะประมาณไหนครับพอบอกได้ไหมครับ?

ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับเขาเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างอยู่แล้ว
อย่างเราคุย กันหลังไมค์ไหมคะตอนหลังรับได้ช่อดอกไม้ไงคุยกันเรื่องแต่งหรือเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมคะ เออเออไม่ไม่ไม่ค่อยได้คุยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูเธอรอดูเธอพูดมาพูดไปมันเป็นการบ้าน
กันพอดี อะ เออ เดี๋ยวก็ไม่เซอร์ไพรส์ไม่อะไรอ๋ อ มันเป็น งานมันมัน มันเป็นงานหนักไหมหมากที่จะต้องคิดเซอร์ไพรส์คิ มสักอย่าง หนึ่งอะไรเงี้ย คิดเรื่องเนี้ ยคิด เออ ไม่หนักนะจ
จริงแล้ว มันง่ายนะผมว่าผมว่ามัน น้องคิมเขาอะไรก็ได้อยู่แล้ว

ตาเขาไวมาก ตาเขาโตมากครับ

ใช่ใช่ต้องต้องวางแผนดีๆ

มันมันลง เหิมกว่าเดิมนะคะ กระแส เอ็ม เค เหิมกว่าเดิมแล้วคะอย่างนี้ ฮะ

แต่งเรามีแบบ reference หรือแบบว่าสถานที่อะไรไว้เรียบร้อยแล้วจากการที่แบบไปดูงานแต่ง เอ อ ใจเย็น ยัง ยัง

ดูพลุที่แบบเออเป็นแบบนั้น เขาเดา ไม่ไม่ไม่เขาเดาหลายปีแล้วครับผมแต่ ปีนี้แบบตัดสินใจไปดูพลุที่นั่น เออ ดีมากเลยครับเออก็อย่างที่หวังไว้ก็คืออยากไปเจออากาศเย็นๆอยากไป เล่นไอซ์สเกตอ ยากไปดูพลุอะไรอย่างเงี้ยเออก็สมหวังทุกอย่างครับ เขาดาวด้วยกันครั้ง แรกด้วยปะ อ่า เออเออเพราะอะไรครับมันติดใจยังไงคะทำไม เออ อืมแต่ทริปนี้ก็มีข่าวดราม่าติดมาเบาๆอย่างเดียน่าเป็นกขคคู่เรา อ๋อ ใช่วันนั้นเห็นวันนั้นผมก็ตื่นมาก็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

ได้คุยกับเดียน่าไหมคะหลังจากที่เกิดดราม่าขึ้น เออ คุย คุยครับก็น้องน้องก็

เดือนหน้านี่สองรอบ สองรอบ ฮะ

เออขอโทษครับเดียนะ ไม่น่าเลย

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องรูปที่พี่ตู่ พี่ตู่ลง ครับผม
แล้วมันมีมีหมากมีมิ้นท์มี อ๋อ

คนก็เซอร์ไพรส์นิดนึง อ๋อเหรอครับ
จริงเราไม่มีอะไรแล้วอย่างที่เราได้บอกกับทุกคนไปแล้วครับ

ร่วม งานได้ ไม่มีอะไรร่วมงานได้
ก็ก็ตามนั้นตามนั้นครับผม
ถือว่าเริ่มต้นปีกับสิ่งที่มีแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะฮะครับ
อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ มีโอกาสได้เจอบ่อยกันกันบ่อยขึ้นไหมเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเลยครับเนี่ย
ต่างคนต่างแบบถ่ายละครใช่ไหมเออ
พยายามนัดกันอยู่ครับถ้ามีโอกาสก็คงเป็นสิ่งที่ดีอีกเรื่องหนึ่งครับ
เท่าที่ทราบก็ยังไม่มี ใช่ใช่ครับ

ก็เรื่องนี้เอ่อค่ายเมตตาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนฮะ เดือด

เดือดแน่นอนเปรี้ยงไม่เปรี้ยงอยู่ที่ท่านผู้ชมครับผม
เราตัดสินไม่ได้ครับก็เราก็จะพยายามทำทุกอย่างทุกหน้าที่ให้ดีที่สุด
ต้องมีโชว์มีแบบบู๊โชว์เนื้อหนังมังสาอะไรอย่างงี้ด้วย

ชากเสื้อยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย
ซีนแซ่บๆอะเหรอ ผมว่ามีนะ เพราะว่าเอ่อเรื่องนี้เป็นละครแบบทันสมัยอะ
ท็อปเขาก็ฟิตอยู่แต้วเขาก็ฟิตอยู่นะฮะเรา แล้วเราล่ะ
ได้ครับได้ให้ถอดเมื่อไหร่ก็ได้ครับพี่นกบอกมาเลยฮะ